ดูเหมือนว่ายิ่งมาแถลงข่าวฝั่งนู้นฝั่งนี้

แล้วก็เหมือนว่าจะไม่จบง่ายนะ
กรณีที่มีการใช้ภาพไปโฆษณาอะไรต่าง

ส่วนนายเองก็บอกเขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์นี้แล้วเหมือนกัน
เอาเป็นว่าเรื่องราวระหว่างแม่หมูพิมพกานายนพัฒน์
แล้วก็ที่มีปัญหากับคู่กรณีรายหนึ่งนี่นะคะ
เรื่องว่าจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ไม่จบลงง่ายจริงคุณ
เมื่อวานนี้คู่กรณีไปแจ้งความข้อหาว่าบ้านเนี่ยหมินประมาทเขา
ส่วนพระเอกหนุ่มก็ออกมายืนยันเหมือนกันว่าตัวเองและคุณแม่ทำถูกต้องแล้ว
แล้วก็ย้อนถามไปอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะว่าที่จะมาฟ้องเอาอะไรมาฟ้อง
แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวขอมอบหมายให้ทนายความเป็นคนจัดการให้
แล้วก็ย้ำด้วยว่าคนผิดก็ต้องขอโทษค่ะ
มีให้แจ้งด้วยเหรอครับ

เมื่อวานแม่ผมเคลียร์ทุกประเด็นเรียบร้อยนะครับ

คือผมกับคุณแม่ก็เราก็ซินเซียกับทุกคนนะครับ
เราเป็นคนของประชาชนเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เรายึดมาตลอดก็คือ
การที่เราต้องซื่อสัตว์สุจริตกับทุกคนนะครับผม
เราทำทุกอย่างถูกต้องแล้วเราก็พูดทุกอย่างด้วยความจริงใจของเราครับ
ต่อให้พูดหนึ่งพันรอบล้านรอบเราก็พูดออกมาเหมือนเดิมครับผม
คนไทยเราเวลาทำอะไรทำผิดก็แค่ยอมรับผิดขอโทษ

ทุกอย่างเนี่ยทุกคนไม่ต้องการมีเรื่องหรอก
มันเครียดไปเปล่าเสียเวลาทำงานเราไปเปล่านะ
ปกติเคยเห็นแต่น้องนายอารมณ์ดีเนาะ
อันนี้ก็ดูแอบมาตึงนิดนึงนะคะครึมก็